อรุณสวัสดิ์ค่ะที่สามารถรายงานสภาพอากาศได้ทราบกันในรู้ก่อนร้อนหนาวแล้วนะคะ
วันนี้เตรียมตัวมาตักบาดขนมครกที่จังหวัดสมุทรสงคราม
นี่เป็นประเพณีโบร่ำโบราณที่มีมายาวนานแล้ว

เพราะตอนนี้ต้องไปตรวจสอบสภาพอากาศกันก่อนนะคะ
ดูเหมือนว่าช่วงวันนี้จนไปถึงสุดสัปดาห์เนี่ย
ฝนจะชุ่มฉ่ำกันหลายพื้นที่เลยนะคะ
ปัจจัยหลักมีอยู่สองปัจจัยด้วยกัน
ก็คือร่องฝนที่พาดผ่านตอนบนของประเทศไทย
คือภาคเหนือภาคอีสานตอนบน
ซึ่งตอนนี้ร่องฝนเนี่ยมันจะเลื่อนต่ำลงมาที่บริเวณตอนล่าง
ภาคกลางรวมถึงภาคตะวันออกและภาคอีสานตอนล่างด้วย
ประกอบกับมีมรสุมตะวันตกเฉียงใต้คือลมประจำฤดูนะคะยังคงมีกำลังแรง
ปัจจัยนี้แหละค่ะยังคงทำให้ฝนตกกระจายหลายพื้นที่
ตกหนักบางแห่งต้องเตรียมยกของขึ้นสู่ที่สูงป้องกันอันตรายกันด้วยนะคะ
ขณะเดียวกันค่ะคลื่นที่อันดามันก็ยังคงมีคลื่นสูง
โดยเฉพาะบริเวณที่มีฝนตกคลื่นสูงสองเมตร
ชาวเรือจึงต้องเดินเรือด้วยความระมัดระวังกันด้วยนะคะ
แล้วอุณหภูมิความร้อนช่วงนี้อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสามถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส
ถ้าสังเกตจากโมเดลนี้ไม่ค่อยมีพื้นที่ที่มีสีแดงเข้มนัก
เนื่องจากว่าช่วงนี้มีหย่อมฝนเกิดขึ้นมากมายนะคะ